ลูกหลานพญานาคมากองรวมกันตรงนี้ใครที่มีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคด้วยนะครับ
จะพาไปดูพญานาคองค์พญานาคอนันตรนาคาธิบดี
ชื่อฟังแล้วไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่แต่เขาบอกว่ายิ่งใหญ่ตระการตาต้องไปหน่อยครับ
สาธุสาธุสาธุ

ถูกต้องครับน้องใบตองคุณชีสาแต่ดูแล้วเนี่ยขนลุกจริงนะ

หรือพญานคราชเก้าเซียน
ว่ากันว่าเป็นพญานาคชั้นกษัตริย์เลยนะ
เป็นผู้ปกครองเหล่าพญานาคทั้งหลาย
ซึ่งพญานาคองค์นี้ถูกสร้างขึ้นโดยความร่วมมือของชาวอำเภอปากชมจังหวัดเลย

นักท่องเที่ยวคนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคเขา

เที่ยงโอ้ โห ร้อนดิ และ ปลายหางมีลวดลาย งดงาม ละเอียดทาง อีสานของชาวที่วัด สลักใช้หรือ พญานาค มียิ่งใหญ่อลังการ นอกจาก ท่านจะ มีเก้าเศียรแต่ปรากฏว่าท่านมีหนึ่งเศียรเศียรและสอง แผ่ความ งดงามได้ถึง พัน เศียร แต่รู้สึกถูกชะตากับท่าน มากโอ้ยอากาศดี โว้ยแต่ดิฉันว่าเลยอากาศดีแล้วนะช่วงนี้ใช่แม่เอาแต่ ช่วงนี้ที่จังหวัดเลยเอาเขาว่ากันว่าจังหวัดเลยเป็น หนึ่งใน จังหวัดที่ อากาศดี ทั้งปี ไม่ต้องรอ หน้าหนาว เขาว่าอย่างนั้นนะแต่ถ้าไปที่ นี่คุณไม่ต้อง เตรียมอะไร มากเตรียม ตัวเตรียมกายให้ พร้อมดิฉันไปบ่อยด้วยนะมันอากาศดีจริงค่ะ
เพราะว่าที่นี่เขามีการจัดเตรียมกระทงชุดบูชาพญาอนันตนาคาธิบดีเอาไว้ ให้บริการด้วยนะ ค่ะ
และเมื่อกราบไหว้เสร็จแล้วก็นำกระทงไปลอยน้ำโขงนั่นแหละมีความเชื่อว่าเป็นการลอยความทุกข์ความโศก ค่ะ
โรคภัยสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นเสนียดจันไร อภิวัลชัยเย
เดี๋ยวถ้างั้นคุณไปไม่ได้แล้วนะ ทำไมครับ

ผมเป็นสิ่งอับประมงคลเหรอครับ
เอ้าคุณไม่รู้เหรอ น้องใบตอง

ไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย